มันเยอะซะจนแบบใช่เหรออะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเขาเขียนข้อความบอกว่าออกจากบ้านมาอย่างงง
โรงแรมตื๊ดเขาเอ่ยชื่อไว้นะแต่เราขอยังไม่พูดชื่อตอนนี้ก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกโรงแรมแห่งนี้นายทิ้งแบบนี้เลยเหรอ
แล้วก็บอกพี่กัดด้วยว่าอยู่ที่คลองบางกอกใหญ่
ในภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะไม่รู้จะบรรยายยังไงให้เห็นภาพมากกว่านี้แล้ว
ถุงยางทุกสีทุกแบบทุกไซส์อะค่ะลอยเกลื่อนคลองไปหมดเลย
คนที่เข้ามาแชร์แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกไม่ดีเลยกับเหตุการณ์แบบนี้
อยากให้โรงแรมที่ทิ้งเนี่ยช่วยรับผิดชอบให้มันมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
ผู้สื่อข่าวทรัฐทีวีไปตรวจสอบพื้นที่นะคะก็คือ
เบื้องต้นจุดเกิดเหตุที่เขาถ่ายมาเนี่ยอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงเจ็ดทับหนึ่ง
คลองที่เห็นนี้คือคลองวัดเจ้ามูลเป็นคลองสาขาของคลองบางกอกใหญ่นั่นเองนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูแหละว่าทางโรงแรมหรือส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เขาจะมีการออกมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
เพราะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้ว